ทั้งกำลังใจต่อ สิบสาม ชีวิตแล้วก็ต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

ช่วงนี้ก็จะมีอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือของเรา
ที่จะมาอยู่หน้าจอกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
และคุณผู้ชมครับเรามาดูบรรยากาศสดในพื้นที่กันเลยนะครับ

เขาบอกว่ามีสัญญาณที่ดีมาในวันนี้หลายอย่าง
หนึ่งเรื่องของฟ้าฝนยังเป็นใจคือฟ้าเปิด
สองน้ำอยู่ในถ้ำถูกระบายออกมาส่วนหนึ่งแล้ว
และที่สำคัญน้ำมีลักษณะใสขึ้นก็คือไม่มีโครนผสมนะครับ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าน้ำลดลง
และสามก็คือเรื่องของการขุดเจาะน้ำใต้ดิน
อันนี้ก็เริ่มที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานสดได้จากคุณทัศนัยโค้ทอง

คุณผู้ชมนะฮะตอนนี้แปดโมงครึ่งกว่ากับการก้าวเข้าสู่วันที่เจ็ดครับ
ในการค้นหาสิบสามชีวิตที่สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้
วันนี้มีสัญญาณดีเกิดขึ้นหลายอย่างอย่างแรกท้องฟ้าโปร่งแล้วก็เปิด
ไม่ได้มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวเป็นใจมากขึ้นนะครับจะไม่มีฝนตกลงมา
อันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณแรกที่ดีอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการระบายน้ำให้คุณผู้ชมดูทางนี้ให้กล้องแพนไป
อันนี้เป็นอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดานเอกชนที่เข้ามาสมทบในการช่วย
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการขุดไปแล้วหนึ่งบ่อขุดไปแนวดิ่งเก้าสิบองศา
ไปลึกลงไปสักประมาณสี่สิบเมตรเมื่อวานบ่อแรกนะฮะไปเจอน้ำพุ่งขึ้นมาเลย
นั่นหมายความว่ามันมีน้ำอยู่ใต้ผิวดินที่ไม่ลึกมากแต่พอขุดลงไปลึกเกินกว่าสี่สิบเมตรกลับไม่มีน้ำ
ว่าตรงนั้นกลายเป็นถ้ำไปแล้วและเมื่อวานเนี่ยน้ำออกมาจากบ่อนั้นพอสมควร
วันนี้ก็เลยมีการตัดสินใจจะเจาะบ่อที่สองในบริเวณนี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับปากถ้ำนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยจะมีการขุดเจาะลงไปตั้งฉากกับผิวดินเก้าสิบองศาเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าจะลึกลงไปกี่เมตรถึงจะไปเจอน้ำ
แล้วก็จะสามารถระบายน้ำออกมาได้มากน้อยเพียงใด
อันนี้เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่จะเกิดขึ้นในวันนี้

อันนี้เป็นถนนทางเข้า
ทิศตะวันออกมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก
เป็นถนนเส้นเดียวที่เข้าไปสู่บริเวณวรรณอุทยาน
แล้วก็เข้าไปสู่ปากถ้ำได้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งสัญญาณดี
ที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการระบายน้ำนะครับต้องบอกว่าการระบายน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ย
สามารถระบายออกมาได้อย่างต่อเนื่องครับประมาณสักสามพันลิตรต่อวินาทีครับ
แล้วก็ระบายลงไปสู่ช่องทางธรรมชาตินะฮะก็ยังคงระบายได้อยู่นะครับ
แล้วก็ออกมาอย่างต่อเนื่อง รายงานล่าสุดจากในถ้ำระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม
จุดที่ไปพบรองเท้าของน้องเนี่ยตอนแรกน้ำมิดศีรษะนะครับ
ตอนนี้อยู่แค่เอวแล้วและเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ สีของน้ำให้กล้องไปซูมดูที่สีของน้ำ
นะฮะเนี่ยครับสีของน้ำมันเป็นสีขาวใสแบบนี้แล้ว
ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวจากเราอยู่จะเห็นว่าน้ำมันเป็นสีขุ่นเป็นโครน
จากที่ฝนตกลงมาแต่ว่าณเวลานี้มันเป็นสีขาวใสแบบนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่บอกกับผมว่ามันคือสัญญาณที่ดีที่นั่นหมายความว่าเราสามารถระบายน้ำโคนออกมาจากถ้ำได้ทั้งหมดแล้ว
แล้วเหลือเพียงแต่น้ำเพียวเพียวแบบเนี้ยจากในถ้ำเท่านั้นแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไป
แสดงว่าน้ำในถ้ำนั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับนี่คือสัญญาณบวกอีกหนึ่งเรื่องที่เราเห็นในวันนี้
แต่ว่าน้ำเย็นมากจริงจริงคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อครับ
วันนี้อย่างที่หลายฝ่ายติดตามกันอยู่คือเราจะมีการซ้อมแผนนะฮะ
เป็นการซ้อมแผนกู้ภัยใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากที่ท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดเชียงบรายแถลงไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการสวดที่กำลังกันทั้งแพทย์ทหารตำรวจทุกหน่วยงานครับ
รถพยาบาลสิบสามคันสแตนบายรออยู่แล้วก็จะมีการซ้อม
แล้วถ้าเกิดว่าปฏิบัติการด้านในเราไปพบทั้งสิบสามคน
ก็สามารถปฏิบัติตามแผนได้ทันทีนะครับในการนำผู้ประสบทั้งสิบสามคนเนี่ย
ที่โรงพยาบาลนะครับนะฮะนี่ยังเป็นกำลังพลที่ยังคงเข้าออกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่ฮะรถพยาบาลครับรถพยาบาลมาจอดสแตนบายตรงนี้
ฝั่งขวามือของคุณผู้ชมนี่คือบริเวณปากถ้ำแล้วนะครับอ่าเป็นทางเดินนะฮะ
เป็นทางเดินที่เข้าไปสู่ในถ้ำนั่นเองนะครับด้านขวามือเป็นทางเดินเข้าไป
แล้วตอนนี้มีรถพยาบาลมาจอดอยู่ตรงนี้สแตนบาย
รอที่จะซ้อมเรื่องของแผนการกู้ภัยต่างต่างนะครับคุณผู้ชมครับ
มีหนึ่งข้อมูลน่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ผมได้รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปแล้วก็มีการโพสต์ข้อมูลข่าวสารลงในเฟซบุ๊กนะฮะ
ถ้ามีภาพให้เห็นภาพมันจะมีบุคคลหนึ่งที่เคยติดถ้ำ
เขาติดต่อผมมาทางเฟซบุ๊คของผมเองนะฮะ
ชื่อว่าคุณสิริมงคลต้องการจะให้ข้อมูลที่น่าสนใจ
และเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเขามาดักรอผมที่ปากทางเข้าถ้ำ
เขาบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเขาเคยเข้าไปในถ้ำกับเพื่อน
ในถ้ำกับเพื่อนแล้วเขาออกไม่ได้
เพราะว่าน้ำมันเข้ามาเยอะ เขาก็เลยหนีน้ำมานะฮะ
แล้วเขาไปเจอช่องช่องหนึ่งสามารถที่จะมุดออกมา
แล้วก็มีอีกทางออกหนึ่งสามารถย้อนออกมาที่ปากถ้ำได้นะครับ
เขาอธิบายแบบนี้แล้วเขาเขียนแผนที่ให้ผมดูว่า
ถ้าเข้าไปบริเวณสามแยกตอนนี้กำลังของเราเนี่ย
ถมไปทางด้านซ้ายแล้วก็ไปสูบน้ำ
ดำน้ำเพื่อเอาเด็กที่คาดว่าอยู่ด้านซ้ายมือของถ้ำออกมา
แต่ว่าคุณสิริมงคลบอกกับผมว่าเขาเนี่ยเลี้ยวไปทางขวา
แล้วสุดของทางขวามันจะมีโพรงเล็กใต้ถ้ำสามารถมุดขึ้นไป
แล้วด้านบนนั้นจะเป็นโพรงขนาดใหญ่ที่คนสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้
แล้วก็สามารถมุดต่อออกมาและจะมีทางเชื่อมออกมาที่บริเวณปากถ้ำได้
อันนี้คนในพื้นที่ชาวบ้านผู้เล่าอ่า
ผู้เท่าผู้แก่หรือเด็กที่สมัยก่อนที่เคยไปเที่ยวในถ้ำนี้
รวมทั้งตัวของคุณสิริมงคลจะรู้ว่ามันมีช่องทางพิเศษที่สามารถออกมาได้
ก็เลยมีการนำข้อมูลนี้มาบอกกับผมต้องการจะให้ผมเนี่ยสื่อออกไปให้เป็นข่าวแล้วก็ให้ทางด้านของหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยรับรู้ข้อมูลนี้ถ้าเกิดว่าเราดำน้ำไปแล้วถึงพัทยาบีชแล้วไม่เจอเด็กเขาพร้อมจะพาไปชี้จุดว่าด้านขวามือของถ้ำที่บริเวณสามแยกนั้นช่องทางไหนสามารถที่จะพาเด็กออกมาจากถ้ำได้และตรงนั้นไม่มีน้ำท่วม
เป็นข้อมูลจากคุณสิริมงคลเป็นบุคคลที่เคยติดถ้ำมาก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และเดินทางมาหาผมในวันนี้ ซึ่งคุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูกันต่อฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นบริเวณโรงพยาบาลสนามบริการประชาชนเนี่ยฮะก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของอุปกรณ์ช่วยชีพ อุปกรณ์กู้ชีพ อุปกรณ์การช่วยเหลือต่างๆ ทีมแพทย์ ทีมกู้ภัยปฐมพยาบาลรถพยาบาลพร้อม ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน

แล้วก็นั่งร่วมกันสวดมนต์ภาวนาจิตร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ขอขมาเจ้าแม่นางนอนขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทั้งสิบสามคนปลอดภัยรวมทั้งได้มีการมาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองกับเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นข่าวเป็นคราวกันไปอาจจะมีการทำให้ไม่สบายใจท่านก็เดินทางมาพูดคุยแล้วก็มานั่งร่วมกันสวดมนต์อธิษฐานนะครับแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเจอทั้งสิบสามคนท่านจะไปปฏิบัติธรรมเก้าวันให้กับน้องๆ
สิบสามคนแล้วก็มีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำรวมทั้งตัวท่านเองหลังจากเสร็จตรงนี้ท่านก็ขึ้นรถไปแล้วก็จะไปปฏิบัติภารกิจในการไปค้นหาปล่องด้านบนเขากันต่อไปนะครับ นะฮะซึ่งนี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นรอบๆกองอำนวยการก็จะมีทางตำ

ของไทยรัฐทีวีนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้เนี่ยระหว่างที่รอการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีโรงครัวต่างๆนะครับซึ่งหลายคนก็ต้อง หาข้าวหาปลากินหลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งคืนนะครับด้านในยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องด้านนอกก็ต้องมีการเสริมกำลังกองทัพเดินด้วยท้องจากโรงครัวพระราชทานนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้ถึงแม้ที่ผมรายงานไปท้องฟ้าเปิดแต่ว่าอยากให้กล้องดูด้าน
กลุ่มเมฆฝน เริ่มก่อตัวอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราไม่รู้ว่าสัญญาณดีที่เราได้รับมาช่วงเช้าที่ฝนไม่ตก หลังจากนี้จะตกหรือเปล่าเพราะว่าสภาพอากาศในพื้นที่แปรปรวนตลอดทั้งวันจริงๆเราไม่สามารถคาดการณ์ได้จากประเมินเรื่องของเมฆฟ้ากลุ่มฝนถ้าเราขับรถไปบริเวณรอบนอกที่นี่จะเห็นว่าเมฆฝนอยู่แค่เหนือถ้ำนี้เท่านั้นนะครับ ด้านนอกแทบจะไม่มีเมฆฝนเลยแหละแต่ว่าจะอยู่แค่เหนือถ้ำ
ขุนน้ำนางนอนแห่งนี้เท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจส่วนวันนี้ทางด้านของพระครูบา นะฮะพระครูบาจะเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมาทำพิธีอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่เมื่อวานได้เดินทางมาแล้วแล้วบอกว่าอีกสองวันเด็กจะออกมาจากถ้ำได้ครับติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันกับทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ